และก็เป็นคุณเม่นนายแบบหนุ่มรูปหล่อหุ่นดี
ที่สามารถใช้ความฟิตพิชิตกิโลทองในรอบต่าง
จนเข้ามาเป็นผู้ชนะในรอบแจ็คพอตในวันนี้
หวังว่าความฟิตคงยังเหลือพอที่จะตักเงินแสนกลับบ้านไปใช่ไหมครับคุณเม่น
ซึ่งด้านหลังแผ่นป้ายจะมีเงินรางวัลคูณสูงสุดถึง ห้าพัน บาท
จะมีเวลาในการตัก สามสิบ วินาทีเท่านั้น
ตักได้เท่าไหร่นำมาคูณกับจำนวนเงินที่เปิดแผ่นป้ายได้
ซึ่งเงินรางวัลรออยู่สูงสุดถึงหนึ่งแสนบาท
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกิโลทอง

มาจากคนหน้าตาดีสี่คน

ครับผมค่ะ

นอกจากคุณจะชิงเงินแสนในวันนี้แล้วเนี่ย
มูลค่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทอีกด้วย

ครับ หนึ่งแสนบาทสมมุติว่าแตกขึ้นมาในวันนี้

ไปดาวบ้านหลังใหม่ให้พ่อให้แม่ครับ อืม ตอบคำถามได้หล่อ
ไหมครับ หล่อหล่อหล่อ

ลุ้นอยากให้เขาเอาบ้านให้พ่อให้แม่จริง

น่ารักมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ดีนะครับ ค่ะ

ว่าคุณจะได้จำนวนเงินเท่าไหร่

ขอให้คุณเม่นโชคดี หนึ่งถึงเก้า หมายเลขไหนดี

และเรามาดูแผ่นป้ายที่เหลือกันดีกว่าครับ หมายเลขหนึ่งคูณ ห้าพัน บาท หมายเลขสองคูณ หนึ่งพัน บาท
หมายเลขสี่คูณ สองพัน บาท หมายเลขห้าคูณ สามพัน บาท หมายเลขหกคูณ หนึ่งพัน บาท
หมายเลขเจ็ดคูณ สองพัน บาท หมายเลขแปดคูณ หนึ่งพัน บาท และหมายเลขเก้าคูณ สี่พัน บาท
สี่กิโลกรัม สามสิบสี่กิโลกรัม จะถึงจะแตะเงินแสน
แต่ถ้า คุณตักได้เยอะเท่าไหร่ก็เอาเงินรางวัลไปคูณกับกิโลทอง ก็ทำให้ได้มากที่สุดก็แล้วกัน ครับครับ โอเคครับ
ถ้า ทำได้มากมากมากมากเลยก็มีสิทธิ์ชิงรถกระบะด้วย ครับผม
ถูกต้องครับ ที่อยู่ข้างหน้าคุณนี้ก็คือ ขุมทรัพย์ทองคำนั่นเอง แล้วสิ่งเดียวที่ ครับผม
คู่ควรกับการตักขุมทรัพย์ทองคำของเราก็คือ Golden Item ที่พิเศษที่สุดครับ นั่นก็คือพลั่วทองคำค่ะ ผู้ชนะเท่านั้นถึงจะได้จับ วันนี้เป็นคุณค่ะ ที่จะได้จับขอเชิญพลั่วทองคำ ครับและนี่ก็คือพลั่วทองคำอัน
ทองคำนี้ไปตักเงินแสนกลับบ้าน ขอให้ได้เยอะๆเลยนะครับ
คุณเม่น คุณผู้ชมครับในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงจุด
คลายแม็กซ์ของรายการของเรานี่เลยครับ
เป็นช่วงเวลาทุกคนรอคอย คุณเม่นมีเวลา สามสิบ วินาทีในการตัก
ขุมทรัพย์ทองคำให้ได้เยอะที่สุดขอให้คุณโชคดี
คุณเม่นในรอบนี้ คุณตักได้เท่าไหร่
เราให้คุณเอากลับบ้านไปเลย
เร็วเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเลย

เร็วอีก เร็ว
เร็วอีกสองที

เร็วอีกสอง
เร็วเร็ว เร็วเร็วอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง เร็วเร็วเร็ว ยก เลยยกเลยหมด เวลา
โอ้ยเอาไปคืนเอาไปคืนเขา
หมื่นห้าหมื่นห้าวางคืนเลย

ได้อีกวินาทีเดียวเมื่อสักครู่นี้แหมได้อีกชั่ว
หกเลยนะเกือบแตะหกนะเมื่อกี้ได้ห้า ห้ารอบ
คุณเม่นมาสักครู่นี้ความยากลำบากอยู่ตรงไหนครับ

อ้าวทำไมไม่เอารองเท้าแบบใส่ถนัดถนัดมา

มันก็ยังไม่พอสำหรับ สามสิบสี่ กิโลครับ

แต่ละน้ำหนักที่พลั่วที่เราตักมาเนี่ย

ช่วยกันลุ้นไปพร้อมๆกับคุณเม่นด้วยกันแล้วกัน

คุณแม่ต้องทำกิโลทองให้ได้ สามสิบสี่ กิโลทอง
และกิโลทองของคุณเม่นในรอบนี้
สิบเอ็ดกิโลกรัมสองขีดค่ะ
ขอบคุณค่ะ

ทำไปได้ สิบเอ็ด กิโล สองขีดนะครับ
พัน เพราะฉะนั้นวันนี้คุณเม่นรับเงินจากรายการไป
น่าเสียดายมากเลยนะครับคุณแม่น

ทำให้ไม่มีสิทธิ์ในการเข้าไปชิงรถกระบะ
ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ผู้มีสิทธิ์ครบทั้งแปดท่านแล้ว
และสัปดาห์หน้าเราก็จะได้ลุ้นกันแล้วนะครับว่า
ในครั้งหน้านะคะความสนุกในรูปแบบไหน
ในสังเวียนของการตักกิโลทองนี้

เราจะได้รู้แล้วว่าหนึ่งในแปดคนนี้
ใครจะได้รับซุปเปอร์โบนัสรางวัลใหญ่ปลายปี
มูลค่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทไปครอง
พลาดไม่ได้ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม

ในรายการกิโลทอง